หลังจากเกิดเหตุเพลิงไหม้บ้านพักหลังหนึ่งที่ปฐุมธานีเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับ
บ้านหลังนี้เป็นของอดีตนักร้องหนุ่มชื่อดังวงบางแก้ว
มีผู้เสียชีวิตหนึ่งคนนะครับเป็นแฟนสาวของนักร้องหนุ่มคนนี้
อย่างไรก็ตามพ่อของผู้ตายไม่เชื่อว่าลูกสาวจะเสียชีวิตจากเหตุเพลิงไหม้
แต่น่าจะถูกฆาตกรรม จอบประเด็นเรื่องนี้จากรายงานครับ
จากไปกระทันหันอย่างไม่ทันร่ำราเป็นสิ่งที่ยากแก่การทำใจ
โดยเฉพาะเหตุการณ์เพลิงไหม้ที่เกิดขึ้นภายในคฤหาสหรู
ย่านคลองสี่ อำเภอลำลูกกา จังหวัดปทุมธานี
ที่วินาทีนั้นหัวอกของนายบัญญัติสินอนันตระกูล
พ่อของนางสาวสุภานีหรือน้องเบ้นแทบขาดใจ
เมื่อสิ่งที่เห็นตรงหน้าคือร่างลูกสาวที่นอนไร้ลมหายใจ
ทะเลาะกันบ่อยกับคนเนี้ย แต่ไม่คิดว่าลูกสาวผมจะต้องตาย
ปมการเสียชีวิตในครั้งนี้มาจากเกิดเหตุเพลิงไหม้ภายในบ้าน
ที่ขณะนั้นมีผู้อาศัยอยู่ภายในบ้านรวมกัน แปด ราย
แต่ทั้งหมดสามารถวิ่งหนีเอาชีวิตรอด
พร้อมนำสัตว์เลี้ยงออกมาได้อย่างปลอดภัย
ส่วนนางสาวสุภานีหรือน้องเบ้นที่เสียชีวิตนั้น
ไม่สามารถหาทางออกจากบ้านได้
นางสาวพงชมพูสินสุวรรณน้องสาวของนายพงเพชรสินสุวรรณ
หรือบอลบางแก้ว อดีตนักร้องฝาแฝดชื่อดังในยุค เก้าสิบ
ผู้ซึ่งเป็นเจ้าของบ้านได้ยอมรับว่า
วินาทีที่เกิดเหตุเพลิงไหม้เห็นต้นเพลิงมาจากทางห้องพระ

ทุกคนก็ต่างวิ่งหนีตายเพื่อเอาชีวิตรอด
โดยที่ไม่มีใครทราบจริงๆว่านางสาวสุภานีหรือน้องเบ้น
พอมันเกิดเหตุการณ์อย่างนี้เป็นเขาคนเดียวเลยที่ไม่รอดเนี่ย

แต่หนูก็เชื่ออยู่แล้วว่ามันคืออุบัติเหตุ

ไม่มีใครอยากให้ใครเป็นอะไรที่บ้าน
แล้วก็มันไม่มีทางที่พี่เราจะต้องมาแบบ

ให้พ่อเราที่เป็นอำมพลึกอยู่ข้างล่างเลยเนี่ย
ทั้งบ้านมันไม่ใช่ว่าเออมีน้องอยู่คนเดียวในบ้านเนี้ย

การตัดสินใจทุกอย่างสายเกินไป
เพราะเปลวเพลิงลุกลามไวเกินไป
ไวจนไม่มีใครสามารถเข้าไปช่วยเหลือนางสาวสุภานี

ทำให้นางสาวสุภานีต้องจบชีวิตลงอย่างน่าหดหู่ใจ
ด้านนายบัญญัติสินอนันตระกูลผู้เป็นพ่อของสาวผู้โชคร้าย
ได้เดินทางเข้าพบตำรวจสพคูคศ

โดยเฉพาะการเสียชีวิตของลูกสาว
ที่เขายังคงปักใจเชื่อว่า
มูลเหตุทั้งหมดมาจากการฆาตกรรม
ไม่ใช่การสำลักควันตามที่หลายคนเข้าใจ
มั่นใจว่า ลูกสาวผมถูกฆาตกรรม
แต่ณวันนี้มันอยู่ในขั้นตอนของทางทางตำรวจทางกฎหมาย
มันอยู่ในขั้นตอนในการหาหลักฐาน
เพื่อพิสูจน์ว่าลูกสาวผมตายเพราะสาเหตุอะไร
แฟนสาวของลูกสาวผมเนี่ยมีอารมณ์รุนแรง

ทะเลาะกันหลายครั้งมีบาดแผลอะไรมาหลายครั้ง

จากปมความสงสัยนี้ทำให้ตำรวจพิสูจน์หลักฐาน
ลงพื้นที่เพื่อเก็บพยานหลักฐานไปพิจารณา
อย่างไรก็ตามฝั่งครอบครัวผู้สูญเสียยืนยันว่า
จะขอเดินหน้าไขข้อสงสัยให้กระจ่าง
โดยเฉพาะรอคำชี้แจงจากฝั่งแฟนนุ่มอย่างบอลบางแก้ว

และหากคำตอบนั้นทำให้คลายความสงสัย
ก็จะจัดพิธีกรรมทางศาสนาให้นางสาวสุภานีได้จากไปอย่างสงบ
ณัฐประคันธีระรัตนสิริกุลถ่ายภาพ
ณัฐพงษ์เรียบสันเทีย ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน อ๋อทะเลาะกันบ่อย